วันนี้สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศมีการประชุมกันนะคะ
เพื่อที่จะพิจารณารายงานเกี่ยวกับการปฏิรูปด้านพลังงานค่ะ
โดยเสนอออกกฎควบคุมการก่อสร้างอาคารในอนาคตนะคะ
ให้มีรูปแบบที่ประหยัดพลังงานรวมทั้งบ้านเรือนของประชาชน
จะต้องออกแบบเพื่อให้ประหยัดพลังงานในระยะยาวค่ะ
ที่ประชุมสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
พิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านพลังงาน
เรื่องการอนุรักษ์พลังงานโดยใช้ข้อบรรญัติเกณฑ์มาตรฐานอาคารด้านพลังงาน
นายคุรุจิตนาคอนทัพประธานคณะกรรมาธิการกล่าวนะคะว่า
สัดส่วนการใช้พลังงานที่อยู่อาศัยรวมกับภาคธุรกิจการค้า
มีมากถึงร้อยละยี่สิบเอ็ดของการใช้พลังงานทั้งหมดค่ะ
จำเป็นที่ต้องมีแผนประหยัดพลังงานในตัวอาคาร
เพื่อลดการใช้พลังงานจำเป็นนะคะในที่อนาคตควรจะมีกฎหมาย
ให้การก่อสร้างบ้านต้องคำนึงถึงรูปแบบที่ประหยัดพลังงานค่ะ
คณะกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านพลังงาน
จึงเสนอให้กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน

คณะกรรมการควบคุมอาคารเร่งรัดแก้ไขเพิ่มเติม
กฎกระทรวงและพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพศสองพัน
กำหนดประเภทหรือขนาดของอาคารให้เป็นแบบอนุรักษ์พลังงาน
ครอบคลุมอาคารให้มากขึ้น
โดยเฉพาะอาคารที่มีพื้นที่มากกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร และเริ่มบังคับใช้พระราชบัญญัติควบคุมอาคารที่มีผลกับอาคารที่จะก่อสร้างใหม่เป็นลำดับแรก และหากเป็นไปได้นะคะ ในระยะยาวต้องมีการบังคับให้บ้านที่จะสร้างในอนาคตต้องมีรูปแบบ